เพราะวันนี้คือวันพยาบาลสากล

รวมถึงวันนี้เห็นผู้ป่วยมานั่งรอคิว

เพื่อที่จะฉีดยาหรือว่าฉีดวัคซีนเข้าไปเลย

เขาบอกว่าโอ้โหแพร่ยิ่งกว่าโควิดสิบเก้าอีกตอนนี้

คือโรคที่เกิดจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ

และยิ่งฝนช่วงนี้จะตกหนักต่อเนื่องเลยนะคะ

มันไปกองอยู่ทางฝั่งภาคเหนือค่ะภาคเหนือฝั่งตะวันตะวันออกด้วยนะ
จุดนั้นจะเป็นเชียงรายพะเยาน่านเช้านี้จะมีฝนลงมาค่ะแต่จะเห็นว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มีฝนเลยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ฝนยังคงเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ฝนที่เกิดมาช่วงนี้ค่ะเกิดจาก ทางอ้อมแล้วค่ะ
พายุอัศนีที่เขาหมุนอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาดึงให้ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
แต่กำลังแรงแบบนี้เขาก็พัดพาเอาฝนไงคะ
กลับเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
ช่วงเช้าวันนี้นี่คือแบบจำลองนะเป็นการคาดการณ์ว่าจะเกิดฝน
เช้านี้ใครที่จะไปโอนที่ดินซื้อทองอะทองลงไง
ไปซื้อทองหรือว่าจะมาหาหมอมาเอาคิวแบบนี้ค่ะ
รีบไปแต่เช้าเพราะฝนเขาจะมาตอนเที่ยงค่ะ
พอเที่ยงเท่านั้นแหละโว้ย
เต็มทุกพื้นที่เลยหาจุดไหนที่ไม่มีฝนยากมาก
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
จุดที่ไม่มีฝนน้อยมากเลยร้อยละสามสิบของพื้นที่
ลากยาวเลยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้

ฝนที่เกิดขึ้นนะช่วงเวลานี้
ก็ทำให้เรื่องของอุณหภูมิเนี่ย

และโดยจะเห็นว่าอุณหภูมิฟ้ามันครึ้มตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ

สำหรับคนที่ขี้เกียจที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่อไป

ก็จะทำให้คลื่นสูงตามไปด้วย
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันเหมือนเดิมแล้วค่ะ

จะเห็นว่าช่วงที่เป็นจังหวัดจังหวัดการท่องเที่ยวระนอง

ทางตอนกลางของประเทศอินเดีย

พอเขาขึ้นฝั่งไปแล้วจับตาอีกครั้งแล้วกันค่ะ

ฝนในประเทศไทยก็กลับมาตกอีกครั้งค่ะ

แบบนี้แต่ก็คือฝนตลอดทั้งวันนั่นแหละค่ะ

ผ่านมาแล้วตกทุกวันเลยโดยเฉพาะภาคใต้
สิ่งที่ต้องระวังก็คือน้ำป่าค่ะ
นี่คือนครศรีธรรมราช
น้ำป่าสีแดงไหลมาเลยค่ะ
ทะลักเข้าพื้นที่น้ำตกอ้ายเขียวในอำเภอพรมคีรี
อย่าลืมเตือนนักท่องเที่ยวนะ
นักท่องเที่ยวจะลงไปเล่นน้ำช่วงนี้ก็ระมัดระวัง
ส่วนเขตเทศบาลเขตในเมืองน้ำขังรอการระบาย
บริเวณหน้าตลาดรถเล็กสัญจรลำบากค่ะ
วันพรุ่งนี้วันศุกร์วันหยุดค่ะ

ชาวนาส่วนใหญ่ถือว่าเป็นเริกงามยามดี
หวานเมล็ดพันธุ์ปลูกข้าวนาปีรอบแรก
ชาวอุทัยธานีก็เลยบอกเอางี้ละกันเลิกใกล้มาแล้วเตรียมตัวให้พร้อมค่ะไถนาไปเลยจุดไหนที่มีน้ำ
ก็ไถแบบหวานตมพร้อมแหละจุดเนี่ยเขาเรียกว่าพร้อมแต่จุดไหนที่ไม่มีน้ำ

ไถเหมือนกันหวานแห้งก็ได้เอาเลิกไว้ก่อน
วันพืชมงคลมีความสำคัญต่อเกษตรกรนะคะ
โดยเฉพาะชาวนาเชื่อกันว่าถ้าเริ่มหวานกันใน
วันพฤชมงคลเนี่ยเป็นเรื่องงามยามดี
จะทำให้ผลผลิตงอกงามอุดมสมบูรณ์
ได้ผลดีตลอดทั้งปีค่ะ
พรุ่งนี้วันพืชมงคลนะคะเป็นเรื่องงามยามดีค่ะ